คุณผู้ชมครับไปดูหน่วยพญาเสือนะครับ
เขาสนที่กำลังกับตำรวจปทศไปจับแก๊งลักลอบค้าสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
ยึดอะไรได้บ้างลิงสมแล้วก็ตัวเงินตัวทอง
โอ้โหยึดตัวเงินตัวทองได้เพียบเลยครับ
คดีนี้นะครับคุณผู้ชมฮะขยายผลจากการจับกลุ่มแก๊งลักลอบ
ดักจับสัตว์ป่าคุ้มครองที่จังหวัดนครสวรรค์
ตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วนะฮะ
ทราบว่าแก๊งนี้เนี่ยจะเอาสัตว์มาพักไว้ที่ฟาร์มหมูเก่าแห่งหนึ่ง

แล้วจะส่งสัตว์ที่จับมาได้กระจายไปตามที่ต่าง
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศ.
ท่านร่วมกับหน่วยพญาเสือ

พอไปถึงเห็นป้ายไวนิวขนาดใหญ่
แสดงใบอนุญาตให้สามารถเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าคุ้มครองได้
ออกโดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสองจังหวัดนครสวรรค์
จากนั้นไปเจอผู้ดูแลสองคน
ทำไมมีพิรุษมีป้ายไวนิว

เจ้าหน้าที่นะฮะแม่พยายามจะเข้าไปตรวจสองคนนี้
ขัดขวางเจ้าหน้าที่แล้วก็รีบปล่อยลิงสมัยออกจากกรง

ส่วนสัตว์ที่เหลืออยู่ก็เป็นลิงสมัยยี่สิบเอ็ดตัว
ตัวเงินตัวทองสามสิบเก้าตัวฮะ
ส่วนใบอนุญาตมีจริงแหละครับ
แต่รายละเอียดต่างเนี่ยมันไม่ตรงกับที่ขออนุญาตไงนะครับ
โดยเฉพาะรายชื่อของสัตว์ป่าคุ้มครอง
คือบอกว่ามันไม่ตรงกับที่ยื่นไว้เลย
เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวผู้ดูแลทั้งสองคนแล้วก็พยานหลักฐานนะครับ
ไปส่งดำเนินคดีที่สพนสโหนแล้วก็จะสอบสวนขยายผลอีกครั้ง

ส่วนแก๊งค้าสัตว์ป่าคุ้มครองนี้นะครับ
มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับห้าแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับครับ